นะครับคุณผู้ชมครับเวลาสุนัขมันกัดกันเนี่ย
อีกฝ่ายหนึ่งเยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งน้อยกว่าเขาเรียกว่าอะไร
หมาหมู่ใช่ไหมใช่แต่ถ้าคนเนี่ยยี่สิบต่อหนึ่ง
ผมไม่รู้นะเรียกว่าอะไร ยี่สิบต่อหนึ่ง โอ้โห ครับ
คนหนึ่งหนึ่งคนสลบแล้วยังโดนกระทืบอยู่แบบนั้น

มีดมีดมีด แจ้งตำรวจพี่แจ้งตำรวจ โหโหโหโทรหาโห โหโทรหารถพยาบาล โทรหารถพยาบาล โหโทรดิหนึ่งหกหกเก้า พี่โทรดิ
เก่ากันจริงเก่ากันเหลือเกินเวลาอยู่เยอะเนี่ย
ยี่สิบคนเนี่ยอีกคนนึงคนเดียวเนี่ยสลบอยู่อย่างนั้นอะ ฮะ
นะฮะแม่ค้าพ่อค้าต้องพากันตะโกนอันนี้มันคือเป็นตลาดนัดนะฮะ
ริมถนนมิตรภาพที่จังหวัดนครราชศรีมา ตะโกนห้ามผู้ใหญ่ห้าม
สนใจไหมไม่สนใจนะฮะไม่มีใครฟังนะฮะยังคงรุมกระทืบคนนั้นอยู่เตะหัว
เตะตัวกันแบบรัวแบบนี้เลยสุดท้ายต้องตะโกนหลอกว่า
ตำรวจมาตำรวจมาถึงยอมล่าถอยกันไปแยกย้ายกันเดินหนีไปนะฮะ
จากนั้นมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาช่วยคนที่นอนสลบอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็พากันส่งโรงพยาบาลนะฮะพ่อค้าเขาบอกว่าโอ้ย
วัยรุ่นกลุ่มที่มันมาตีกันอะนะมาจากร้านเบียร์แหละตลาดเนี่ยมันจะเป็น
โซนที่มันเป็นร้านขายของกินเนอะแล้วก็จะมีร้านเบียร์เป็นผับบาร์
กึ่งแบบนั้นอยู่ด้วยเขาก็บอกว่านู่นนะฮะมีปัญหากันมาก่อนแล้วครับ
พอมาเจอกันคู่อดีตก็ตามกันมาสลบตามกันมากระทืบจนสลบแบบนี้แหละนะฮะ
รุมกระทืบซ้ำก็คงคาดว่าเป็นอดีตเก่ากันมามีเรื่องกันมาก่อนแล้วก็มาเจอกัน
อารามเมาด้วยแล้วก็มาเจอกันที่ร้านเหล้าร้านเบียร์ก็เลยมาแก้แค้นกันแบบนี้
นับนับดูก็สักยี่สิบต่อหนึ่งได้นะฮะอะไรรุมอะไร
อะไรหมู่อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดเอาแล้วกันนะครับ